เอาล่ะไปดูของแปลกของแปลกนี่ไม่ใช่น้ำเต้าหู้
ไปดูนี่เลยเขาบอกว่าไปที่จังหวัดสุราธานีครับ
ไปเจอหินรูปทรงประหลาดที่มันเป็นสัญลักษณ์ของผู้หญิงผู้ชายนี่แหละ
ไปดูกันหน่อยไปดูใกล้เดี๋ยวจะชี้ให้ดู
เป็นก้อนหินขนาดใหญ่รูปร่างแปลกตาแบบนี้
ชาวบ้านเขาเรียกว่าหินหนุ่มหินสาว ลักษณะของมันเนี่ยก็คล้ายๆกับสัญลักษณ์ อ่า
ทางเพศของผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะครับหันหน้ารับลมคลื่นบริเวณค่ะ
ทรายแดงพื้นที่หมู่สามตำบลก่อเต่าอำเภอกเกาะพงันจังหวัดสุราธานีครับ
ซึ่งชาวบ้านเนี่ยก็ต่างบอกว่าหินหนุ่มหินสาวที่พบอยู่นี้มันดูคล้ายกับหินตาหินยาย
ในพื้นที่อำเภอกเกาะสมุยอีกทั้งระยะห่างระหว่างหินหนุ่มหินสาว
ก็อยู่ห่างกันประมาณห้าสิบเมตรซึ่งเป็นระยะห่างที่ใกล้เคียงกันกับหินตาหินใหญ่
ผมว่าคนที่เคยไปเที่ยวสมุยน่าจะรู้จักหินตาหินยายเป็นอย่างดี
แต่นี่เป็นจุดใหม่ที่เขาพบนะครับคนละที่กันกับของหินตาหินยายนะ
ส่วนนายกรอบชัยสวรรคกำนันตำบลก่อเต่าเล่าว่า
การค้นพบหินหนุ่มหินสาวเนี่ยเกิดจากการที่นักท่องเที่ยว
สังเกตเห็นและเมื่อเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบก็พบว่ามีลักษณะคล้ายกับหินตาหินยายจริงนะครับ
แต่ปัจจุบันพื้นที่นี้ยังเป็นสิทธิครอบครองของเอกชน
เตรียมประสานกับเจ้าของที่ดินพัฒนาพื้นที่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของเกาะเต่า
ซึ่งจะช่วยเพิ่มศักยภาพด้านการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดสุราธานีมากยิ่งขึ้น
ส่วนบรรยากาศบนเกาะสมุยบริเวณหินตาหินยายนี่จุดแรกที่เขาพบนะครับ
ก็นี่แหละเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังก็ยังได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยว
พากันไปเดินทางไปชมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามธรรมชาติกันอย่างไม่ขาดสายตลอดทั้งวัน
สมุยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจไปเที่ยวมากเลยนะครับ
เฉพาะอย่างยิ่งชาวต่างชาติแล้วก็จุดนี้หินตาหินยายเป็นอีกหนึ่งจุดที่ไม่ไปไม่ได้
ถ้าไม่ไปเนี่ยนะเขาบอกว่าไปไม่ถึงเกาะสมุย